นัดที่ ยี่สิบ ของฤดูกาลนะคะ สุราษฎร์ธานีอันดับที่ สาม
หลังจากนั้นนาทีที่สิบหกค่ะซาปาทำชิ่งกับจิรวัตรนะคะ
และเป็นซาปาที่ยิงให้ชลบุรีนำสองประตูต่อศูนย์แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ค่ะ
ครึ่งหลังนะคะ เจวัฒน์สอนวิเชียรเหมาอีกสองประตูนาทีที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม
แต่ว่ากุ้งสายฟ้าไม่ยอมแพ้นะคะ มาตีไข่แตกได้นาทีที่ ยี่สิบสี่ จาก นครคิดเห็นค่ะ
หลังจากนั้นนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ภูเบศคงทองค่ะ
ก็ยิงให้สุราษฎร์ตามมาเป็นสองประตูต่อสี่ สุราษฎร์มาได้ประตูที่สามนะคะ
จากโตต้านาทีที่ยี่สิบเก้าค่ะก็เริ่มมีลุ้นตีเสมอนะคะ
ช่วงท้ายเกมบุกอย่างหนักด้วยการเล่น power play แต่ว่าในนาทีสุดท้ายค่ะ
เป็นคาทาวุฒิหารคำพานะคะผู้รักษาประตูจากบูเวฟที่ตัดบอลได้แล้วก็ยิงไกลสุดสวยลูกนี้เข้าไปค่ะ
ก็ปิดเกมให้ พี ที ที โบเวฟชลบุรีนะคะชนะไป ห้า ประตูต่อสาม
เก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบ คะแนน หลังจากฝูงต่อไปส่วนสุราษฎร์ธานีมี สี่สิบ คะแนนเท่าเดิมค่ะ
อีกหนึ่งคู่นะคะ มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออันดับที่ สิบสอง ชุดสีฟ้าเปิดบ้านชนะศรีปทุมฟุตซอลคลับไป สาม ประตูต่อหก
โดยได้ประตูจากธนากรเพ็งพกูลนาทีที่สาม อัครพลกล่อมเกลี้ยงทำแฮตทริกยิงคนเดียวสามลูกนะคะ
นาทีที่สิบ นาทีที่ ยี่สิบหก และนาที ที่ สามสิบสาม ต่อด้วย เกรติ โตสุด โตสสุดนะคะ ยิงจน นี้เอ้าดีดง่ายๆ เลย ครับ ที่ขึ้นนำสองต่อศูนย์ครับ
นาทีที่ สิบเจ็ด แล้วก็ อนันต์วัฒน์ทรัพย์อุดมนาทีที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ส่วนศรีปทุมนะคะ สามลูกได้จากกนชาติมีมาก
นาทีที่ ยี่สิบสาม นาวินเอี่ยมวิไลนาทีที่ สามสิบสอง และวิลเลียนดอสซันโตสนาทีที่ สามสิบห้า
ซึ่งจบเกมนี้นะคะ ศรีปทุมก็ยังไม่มีคะแนนค่ะ ห่างจากโซนปลอดภัยถึง สิบแปด คะแนนด้วยกัน
ขณะที่เหลือเกมการแข่งขันอีก หก นัดสุดท้าย Head to Head เป็นรองทุกทีมนะคะ
ใกล้จบชั้นอย่างเป็นทางการ ส่วนผลอีกหนึ่งคู่นะคะ
กรมทางหลวงก็ถล่มมเกษมบัณฑิตไปเจ็ดประตูต่อสองค่ะ
วันนี้มีแข่งขันอีกสี่คู่นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาสองคู่ค่ะ
สมุทรสาครเจอกับแบงคอกบีทีเอสแล้วก็ศรีสะเกษเจอกับราชนาวี